ขนมโบราณที่หาทานยากของทางภาคใต้มีเยอะมากเลยคุณผู้ชม
วันนี้จะพาไปทำความรู้จักอีกหนึ่งชนิด
เขาบอกว่าหนึ่งปีหาทานได้เพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ

ไปกันที่มัศยิตที่นี่เลยนะคะ
มัศยิตราวดอตุ้นยนะนะคะ
อยู่ชุมชนบ้านหัวทางตำบลพิมารอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
เด็กและเยาวชนในชุมชนบ้านหัวทางก็ช่วยกันล่ะค่ะ
ช่วยกันจดสูตรและก็ช่วยกันกวนขนมที่มีชื่อว่าอาซูรอ
ขนมอาซูรอเป็นขนมโบราณแล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะคะ
โดยผู้หญิงจะทำการจดสูตรในการทำขนม
ทั้งของขาวแล้วก็ของหวานด้วย
ส่วนผู้ชายก็จะช่วยกันกวนค่ะ
กวนขนมนะคะไม่ใช่กวนอย่างอื่นนะคะผู้ชาย

ช่วยกันกวนขนมในกระทะใบบัวขนาดใหญ่แบบนี้

เป็นขนมที่ชาวไทยมุสลิมทำขึ้น
ในวันที่สิบเดือนมูฮันรอมนะคะ
ซึ่งเป็นเดือนแรกของปฏิทินอารับ
ขนมอสุรอเป็นขนมที่ได้จากการนำอาหารหลายอย่างมารวมกัน
แล้วก็มากวนค่ะมากวนให้เป็นเนื้อเดียวกันคล้ายกับขนมเปียกปูนไง
นี่หน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมขนมนี้นะคะถือว่าเป็นขนมแห่งความสามัคคี
เพราะการกวนขนมให้เป็นเนื้อเดียวกันต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
โอ้โหกวนหนักมากกวนกันซะปวดหัวเลย
คือกวนกันไปเรื่อยนะคะแล้วก็ต้องใช้คนในชุมชนเนี่ยมาช่วยกันกวนเยอะแยะมากมายหลายคน
สำหรับประเพณีการกวนขนมอาซูรอก็จะเริ่มจากทางมัสยิดประกาศเชิญชวนว่าเราจะมีการกวนขนม
มัศยิตประกาศปุ๊บเมื่อถึงเวลาชาวบ้านก็จะนำวัตถุดิบมาค่ะ
มารวมกันอย่างเช่นข้าวสารข้าวเหนียวน้ำตาลกล้วยธัญพืชต่าง
อย่างเช่นพวกถั่วฟักทองมันข้าวโพดกะทิ
เอาอาหารต่างวัตถุดิบต่างมารวมกันและมาร่วมด้วยช่วยกันในการกวน
อาซูรอเนี่ยเป็นภาษาอารับค่ะแปลว่าการผสมหรือการรวมกันนั่นเอง
สำหรับชาวมุสลิมนะคะขนมนี้ก็ถือว่าเป็นขนมพิเศษ
ที่มีให้กินปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
หรือในชุมชนก็จะได้แบ่งกันไปรับประทานกันไป
ก็ถือว่าเป็นขนมแห่งความรักความสามัคคีที่หนึ่งปี